ถามเรื่องเรื่องหย่าเลยค่ะพี่ ครับ

จริงมันขนาดไหนคะ ก็

ผ่านมาตลอดสองปีที่ผ่านมามันมีข่าวลือมาตลอดเรื่องเตียงหักนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมคะพี่

ยังแข็งแรงเนาะแต่มีปัญหา ก็
ก็เรียกว่าก็คงจะเหมือนชีวิตคู่ของหลาย ๆ คนนะครับ
มันก็คงจะมีทั้ง ราบรื่นบ้างมีปัญหาบ้างนะครับ
แล้วก็ก็ใช้คำว่าก็คงจะเป็นช่วงที่พยายามที่จะ ปรับตัวเข้าหากันแล้วพยายามที่จะทำให้ ให้ ให้มันดีขึ้นนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจกันด้วยเหตุและผลนะครับ
ที่จะ เอ่อ เปลี่ยนสถานะ
ปัญหาหลักๆเลยอะค่ะปัญหาหลักๆคืออะไร ครับ
มันสาเหตุหลักๆที่ เอ่อจ
จริงสาเหตุหลักคงจะเป็นเรื่องของ ทัศนคติ
แล้วก็มุมมองในการใช้ชีวิตนะครับที่ที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน
พี่ตุ้ยครับอายุที่ห่างกันประมาณห้าปีนี่มีส่วนมี

ผมผมไม่เชื่อว่าในในมุมของอายุมันจะมีมีผล
แต่ผมเชื่อว่ามันคงเป็นที่ในความคิด
และวิธีมุมมองของชีวิตการใช้ชีวิตมากกว่า
ตกลงเรื่องลูกยังไงอะครับพี่
อยู่กับพี่ตุ้ยหรืออยู่กับพี่แอนนาครับ เออ

ก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกครับไม่ไกลกัน
พี่ตุ้ยบอกว่าเรื่องทัศนคติเรื่อง มือที่สาม มีสาวๆ ไม่มีแน่ๆครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีมือที่สาม
มือที่สามแน่ครับ แล้วมันมีที่ถึงไม่มีมือที่สามที่ผ่านมามันมีสาวๆแวะเวียนเข้ามาทำให้พี่แอน นา เข้าใจผิดไหมคะพี่ทำให้ผู้หญิง เข้าใจ ผิดอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจผิด ไหมคะ

ประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นที่ที่จะมีผลอะไรทั้งสิ้น
อืมมันก็คงจะเป็น ระยะระยะ

รมชาติของของมนุษย์ทุกคนพี่วลีบางที

นะครับก็ก็ก็ใช้เวลาปรับตัว
การที่จะ ดำเนินต่อ ให้ smooth ที่สุด
แต่ว่าก็ในที่สุดมันก็คงจะมาถึงจุดที่ ที่เราเราตัดสินใจตรงกัน
เราอยู่ด้วยกันมานานด้วยนะพี่ อืม ก็
ก็ต้องเป็นเป็น เป็นความ เสียใจผิดหวังอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็มันมันก็เกิดจากความ
การสร้างครอบครัวมันก็ต้องเกิดจากความ ความตั้งใจที่ดีความรู้สึกที่ดีๆนะครับ
ถ้ามัน มันถึง ช่วงหนึ่งของชีวิตของเส้นทางที่มันดำเนินมา
แล้วมันไม่สามารถไปต่อได้ก็ต้องยอมรับความจริง
แล้วก็ เราก็คุยกันคุยกันแล้วว่าว่าเราจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนบทบาทนะครับ
เป็นเป็นพ่อและแม่ ที่จะดูลูกที่น่ารักต่อไป
ใครเป็นคนเริ่มต้นตัดสินใจเรื่องของการการ
มันไม่มีใครเริ่มต้นครับมันมันไม่ไม่มีจุดเริ่มต้น มันไม่ใช่ฉากหนังอะ
เพราะฉะนั้นมันจะมันมันจะผ่านการพูดคุยกันแล้วก็ ยอมรับใน ในธรรมชาติของกันและกันมากกว่า
ลูกชายพี่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นไหมครับเขา อธิบายเขายังไงบ้างครับ
ถ้าถามตอนนี้นะครับคือคือไม่ทราบหรอกผมไม่ทราบว่าเขาเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
เพราะว่าในในมุมเราเนี่ยเราก็มองนะว่าเราก็ ก็ยังเห็นเขาเขายังเรียกว่าอะไรอะ

การตั้งคำถามเกิดขึ้นแน่นอนในเมื่อวันหนึ่งเคยเห็นพ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน แล้ววันหนึ่งต้องไม่เห็น
เราจะพร้อม เตรียมคำตอบนี้ยังไงพี่
ไม่ต้องเตรียมครับ ผมเชื่อว่าลูกผม ก็คงจะมีสัญชาตญาณในการปรับตัวและเข้าใจด้วย

น้องเหมือนเดิมไหม เรากังวลความในความสัมพันธ์แบบนี้กับไหนว่าจะส่ง กับการที่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว กังวลกับอะไรนะฮะ
คือผมเชื่อว่าความรักระหว่างระหว่างความเป็นพ่อเป็นแม่

แล้วผมเชื่อว่าความรักเหล่านี้ก็ เขาสามารถรับรู้ได้
ในความเป็นลูกนะครับเพียงแต่ว่า จะเป็นรูปแบบไหน
จะเป็นลักษณะไหนผมเชื่อว่าผมคงตอบวันนี้ไม่ได้ นะครับ
แต่ผมแค่เชื่อว่าว่า ด้วยความรัก ของเราทั้งสองคน
ที่ยังพร้อมจะดูแลเขาต่อเนี่ย
เขาก็น่าจะมีพลังในความรักของพ่อแม่
ในการที่จะเติบโตไปในโลกที่หมุนเร็วมาก

วันนี้ที่มาให้สัมภาษณ์นี่พี่แอนนาพี่แอนนาทราบไหมครับ
คุยกับเขาไหมครับว่าเราจะพี่ตุ้ยจะเป็นคนพูดแทนใช่ไหมครับ ครับ

เห็นตรงกัน ก็
ก็คุยกันว่าในแนวทางนี้ก็คงจะถึง
เอาตรงๆเลยนะครับ ยังไม่ได้วางแผนอะไรทั้งสิ้น เพราะคิดว่าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำปัจจุบันให้ ให้ดีที่สุด
ครับแล้วก็หายใจลึกๆแล้วก็ฮึบแล้วก็เดินต่อไป
ว่ายังรับละครยังยังรับงานบันเทิงเหมือนเดิม

ไม่มีไม่มีตอบแน่นอน ค่ะนอกเหนือจากนี้มันมีนอกจากที่มีข่าวลือว่ามือที่สามแล้วมันมีเรื่องของการธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบางคนมองว่าเลิกกันเพราะธุรกิจนี้มันแค่มากน้อยขนาดไหนคะ

กิจมันเป็นมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างละเอียดซับซ้อนนะครับ

อืมคือเป็นเรื่องของคนสองคนกับความไม่เข้าใจกันแล้ว เป็นเป็น
เป็นเรื่องของทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ไม่สอดคล้องกันมากกว่า
แล้ววันนี้ยังรักพี่แอนนาอยู่ไหมคะพี่ถึงแม้เราจะเลิกกันแล้วอะค่ะ อืม ก็
รักในฐานะของ ของความเป็นเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ
ในการเป็น ทีมเวิร์คที่ดี

แชร์ความรักของเรา

ตอนนี้พี่แอนนาสภาพจิตใจเราพอจะทราบไหมคะว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้าง อะไรนะครับ สภาพจิตใจของพี่

ได้มีการพูดคุยไหมคะพี่
ก็แน่นอนต่างคนก็ต้องผ่านระยะเวลาของการ
ความ เสียใจนะครับ
แต่ว่าก็คงจะเป็นระยะเวลาที่เราเราก็คงจะต้องปรับตัว

แล้วก็แล้วก็เดินต่อไปในทิศทางที่
ที่ที่เราคิดว่าเหมาะสมที่สุด

อันนี้เราตกลงเรื่องสิทธิ์ของลูก

คือถ้ารายละเอียดตรงนี้ต้องต้องขออนุญาตไม่ชี้แจงดีกว่าครับผม แต่ว่าเห็นเพราะว่าล่าสุดคุณพ่อเปิด

แล้วก็นานๆก็จะนัดกินข้าวกันที

ไม่ได้เข้าครับคุยเรียบร้อยครับ คุณพ่อ
ว่าไงบ้างครับ เขาก็อ้าวเหรอ
หัวเราะฮ่าอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อให้กำลังใจไหมครับพี่
เขาก็ให้กำลัง ในมุมของการใช้ชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตไหนในชีวิตก็ตามเนี่ย
เขาก็บอกว่าก็ มันก็เป็นธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นะครับ
มันคงไม่มีอะไรเรียบดีเสมอหรือว่า ร้ายเสมอ
สุขอย่างเดียวทุกอย่างเดียวทุกอย่างมันก็ปนๆกันไป
แล้วก็แล้วก็ดำเนินชีวิตไปให้สมดุลที่สุดเท่าที่เราทำได้

มันไม่เกี่ยว กับว่าวันนี้จะทำให้โล่งหรือพรุ่งนี้จะทำให้สบายนะครับ ข่าวลือ มันเยอะ
แต่มันมันก็คงจะเป็นเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราก็ ก็มองเห็นแล้วล่ะว่าคือวันหนึ่งถึงวันหนึ่งก็คงจะชี้แจง
แต่ว่าก็ให้ถึงเวลานั้นแล้ววันเวลานั้นก็คือวันนี้
ถามว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ก็ยัง
ยังไม่ทราบเหมือนกัน ช่วงที่มีข่าวใหม่ๆโทรศัพท์ลั่นเยอะไหมคะพี่เห็นทุกคนโทรหาพี่ตลอดเลย ก็
ส่วนใหญ่จะอยู่ในกองครับ จริงๆแล้วก็เพิ่งเมื่อวานก็เพิ่งปิดกล้องไป
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นช่วงเวลาที่อยู่ในกอง
ก็จะไม่ได้ไปถือโทรศัพท์ ตอนนี้ก็ทำงานได้ใช่ไหมคะกำลังใจมีสมาธิปกติ มีสติดีกว่า อ่า
มีสตินะครับก็มีสติกับกับทุกๆการตัดสินใจแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวมันก็คงจะต้องเห็นทางในการที่จะเดินต่อ
ได้เห็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มันออกมาไหมคะหลังจากมีข่าว อืมกระแสวิพากษ์เอาตรงๆ
เลยนะครับยังยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อ่านเพราะว่าจริงเพิ่งปิดกล้องเมื่อคืนนี้เอง
พี่ตุ้ยพูดไปแล้วเนาะ ไม่มีมือ ไม่มีแน่ๆ
ก็คือผมผมมองว่า อยู่ที่เรา เรา
มุมมองของธรรมชาติของเราเป็นยังไงนะครับคือคือแน่นอนในใน ใน ในแรงกดดันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ก็ต้องก็ต้องเรียนว่า ในการทำงานมาก็ ผมว่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ นะครับ
มันก็มีทั้งเรื่องราวที่ที่ สุ่มเสี่ยงบ้างเรื่องราวที่ น่ายินดีบ้างหรืออาจจะไม่น่ายินดีบ้าง
ผมคิดว่ามันก็ปะปนกันไปนะครับแต่ถามว่าเรามันจะมันจะกระทบกับการตัดสินใจของเรามากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ผมก็คิดว่า ในที่สุดแล้วมันก็มันก็อยู่ที่อยู่ที่ตัวเรา
ครับอยู่ที่ใจเราด้วย พี่ตุ้ยสามารถเจอพี่แอนนาพูดคุยกันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันได้เวลาเจอลูกอย่างเงี้ยได้ไหมคะ อืม
คือถามว่าพูดคุยพูดคุยอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้อยู่ห่างกันมาก
มันก็มีความห่วงใยให้กันและกันตลอดเวลาเพราะยังไงก็ตามแล้ว
เราก็ยังยัง ยังอยากสื่อสารความสุขกับ กับลูกของเราอยู่นะครับ
เพราะผมเชื่อว่าตรงนี้มันก็ยังเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วก็เพียงแต่ว่าก็ก็เปลี่ยนชุดความคิดนิดนึงนะครับ
เตรียม ให้มันให้มันดำเนินไปได้อย่างอย่างราบรื่นที่สุด
ไม่ต้องวางแผนครับ ทำไมฮะ พี่ตุ้ยขาเถิบมานิดนึงค่ะ ข้างหน้านิดนึงค่ะพี่
ไม่ต้องวางแผนเพราะว่ามันมันคงดำเนินไปตาม

การณ์ในในในปัจจุบันนะครับ
ในฐานะพ่อแม่ไม่เปลี่ยนและจะไม่มีวันเปลี่ยนด้วยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เรามองเรื่องชีวิตคู่ครอบครัวยังไงบ้างคะพี่มันเปลี่ยนไปไหมคะ อื

คือถ้ากับ กับตัวเองก็คงจะ
จะต้องกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองบ้างนะครับ
เพราะว่าก็ต้องบอกว่า วิกฤตครั้งนี้เนี่ย
มันก็จะมีจุดที่เราต้องมองตัวเองวิเคราะห์ตัวเองเหมือนกัน
ว่า ว่า ในการเดินต่อไปเนี่ยเราบกพร่องตรงไหนนะครับ
แล้วก็เราจะแก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้นได้ยังไง
แล้วเราจะทำให้เรามีกำลังใจกลับมาเดินต่อการทำงานต่างๆ
มีพลังในการทำงานต่อ ได้อย่างไร
มันก็ต้องกลับมา กลับมา fix ตัวเองเหมือนกันกับข้อบกพร่องของตัวเอง ที่ผ่านมาจะมีความหลายคน

อยู่แล้ว เพราะว่า บอกว่าอะไรอะ
คืออาจจะโดยโดยธรรมชาติของเราเป็น

เวลาลงสนามเราก็เราก็เต็มที่นะครับ
ถามว่ามันก็มีส่วนมีผลกระทบไหมก็คงมีแหละ
แต่ว่าก็ถามว่ามันจะเปลี่ยนธรรมชาติของของการทำงานเราได้ไหมเนี่ยมันก็
มันก็ต้องไปคิดอะมันก็ยากพอสมควรครับ
แสดงว่าจากแสดงว่าพี่ตุ้ยก็ยอมรับว่าการทำงานหนักของพี่เนี่ย
มันเป็นส่วนที่ที่เรามีเวลาให้ครอบครัวน้อย
ก็มีผลครับก็ยอมรับว่ามีผล
เคยคุยเคยมีปัญหากันเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่
ก็เคยมีครับก็ต้องเคยมี
พยายามพยายามที่จะเจาะจงเรื่องนี้ไหมหน่อยที่ผ่านมา
พยายามมาตลอดฮะพยายามมาตลอด
แล้วก็เรื่องเวลาก็จะเป็น อีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันที่ที่มัน
มันก็ก็อาจจะไม่ smooth นักไม่ราบรื่นนักแต่
อืมอาชีพเป็นเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็น
ไม่ได้มองครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการพูดคุยกัน
แล้วคุยกันด้วยด้วยด้วยเหตุและผลด้วยสตินะครับ
ก็เอาเอาอารมณ์วางไว้ข้าง
คงจะเป็น เป็นทางเลือกที่ที่เห็นร่วมกันแล้วว่าน่าจะเหมาะที่สุด
แสดงว่ามันมาถึงจุดที่ต่างคนต่างไม่มีความสุขที่จะใช้ชีวิตแบบเดิมถูกไหมพี่?
เลยคุยกันแล้วก็ จบแบบนี้ดีกว่า อืม
คิดว่ามันไม่ใช่การบอกว่าไม่มีความสุขแล้วก็เดินต่อไม่ได้แต่มัน
มันเพียงแต่ว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีก เท่านั้นเอง อืม

ครับก็ยังอยู่ไม่ไกลกัน
ก็ยังมีโอกาสได้ได้ก็ได้เจอกันเรื่อยๆ เท่าที่ฟังดูก็คือตอนนี้ตกลงกันว่าการทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้เต็มที่เพื่อลูกใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับใช่
ผมไม่ได้มองในเชิงของตัวเลข

ให้เรามาพิจารณา
ในแนวนั้นผมผมมองในมุมของ

ต่างๆเนี่ยมัน มันไม่สอดคล้องกัน

โอเคขอบคุณพี่ตุ้ย ขอบคุณครับ